ซีนแน่นอนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของประเพณีโบราณของชาวอุดรธานี
พอเข้าเดือนเจ็ดแบบนี้ชาวอีสานเขาจะมีประเพณีหนึ่ง
ชื่อว่าประเพณีบุญสำฮะ
แปลเป็นภาษาไทยก็คือชำระนั่นเองคุณผู้ชม
เชื่อกันว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย

ชาวบ้านสองหมู่บ้านคือหมู่ที่หกกับหมู่ที่สิบสอง
พร้อมกับชาวบ้านที่เป็นผู้เท่าผู้แก่ค่ะ

เพื่อจัดงานสืบสารประเพณีบุญชำฮะ
ทำกันทุกปีก่อนจะถึงช่วงฤดูการทำนานเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชม การทำบุญสัมภะหรือชำระเนี่ยเป็นการสืบทอดประเพณีมาจากบรรพบุรุษ
แปลกันตรงเลยซัมฮะก็คือชำระเหมือนการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี
สิ่งที่เป็นอัปมงคลออกไปสิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองเกิดความเดือดร้อน
ทำให้ไม่มีความสงบสุขนะคะชาวบ้านก็ได้นำเอาข้าวของต่างต่างมาร่วมพิธี
รวมไปถึงเอาก้อนหินมาใช้ในพิธีนี้เพื่อที่จะเอามาปลุกเสกแล้วก็เอากลับไปหวาน
เอาไปปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่บ้านด้วยแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือโอ่งมังกรที่มี
การทำพิธีคือทำน้ำมนต์นั่นแหละ ชาวบ้านก็จะเติมน้ำให้เต็มแล้วก็ให้พระสงฆ์นั้นทำพิธีนะคะ
พอเสร็จพิธีเสร็จแล้วแน่นอนล่ะค่ะกรอกใส่ขวดกลับบ้านไป
เอาไปปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเอาไปชำระล้างสิ่งต่างที่บ้านด้วยนะคะ
พิธีกรรมเหล่านี้ก็ทำขึ้นนอกจากขับไล่สิ่งชั่วร้ายแล้วก็ถือว่ายังช่วยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
แล้วก็จะต้องมีการเหมือนเคลียร์ของในบ้านเอาของแตกของหักของพังของชำรุดออกไปด้วย
เป็นการทำบุญเบิกบ้านในช่วงของเดือนเจ็ดนี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเราเอามาให้ดูเป็นภาพที่จะเกิดสิริมงคลในอนาคต

เกิดเป็นสิริมงคลในอนาคต
มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อไงเวลาทำประเพณีทำบุญอย่างนี้
แล้วมีการทำน้ำมนต์หยดเทียนเข้าไปน้ำตาเทียนที่เห็นนี่แหละ
มันอาจจะสร้างสิ่งมงคลให้กับใครบางคนก็ได้ใครจะไปรู้

แน่นอนค่ะแล้วทุกครั้งที่มีการจัดงานตามความเชื่อนะ
ชาวอีสานก็เป็นคนที่สนุกสนานก็จะมีการร้องรำทำเพลงทำพิธีไป
และนี่ค่ะต้องยกให้คุณยายสองท่านนี้
ใบตองของผมซะละเกิน นี่ไง
ดูสิว่าลีลาใครจะเด็ดกว่ากัน

ไหนก็ดูแล้วบอกแล้วว่าอย่ากระพริบตาของดี
ของเด็ดก็จะเอาให้ดูกันยังไม่ทันได้ดูเลยโอ้ยมัวแต่ลำ
แต่ลงแต่ลำเนี่ยเอ้าผ่านไปซะแล้ว

ในช่วงวันที่ใกล้จะถึงเวลาที่ออก